คือข่าวนี้นะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อไทย

แต่เกี่ยวกับคนที่อยู่ระหว่างดอมกับน้ำแข็ง

คือออกมาเสร็จปั๊บก็จะเงียบไปสักพัก

ก็จะโดนรถทัวร์ไปเยี่ยมอยู่หลายวันมีสองแบบ

เมื่อวานนี้ป๊าเสรีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับ
สสหนึ่งเดียวของพรรคเสรีรวมไทย
เมื่อวานนี้บอกว่า คุณจำได้ไหมล่ะประชาชนดอมน้ำแข็ง
ตอนที่เขาเสนอพิธาเป็นนายกกับเพื่อไทยก็ยกมือให้ไหม เออ
ยกมือให้ ครบหมด ยก ยกหมดเลยไม่มีแตกแถว
แล้วคราวนี้คุณจะแหม ยกให้เขาบ้างไม่ได้หรือไงเห็นไหมว่าเขามีบุญคุณ

เอาละครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
แล้วให้เก้าไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเพื่อไทยก็เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลต่อไป
ผลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าในฐานะนะครับเป็นสสคนหนึ่งนะครับ
และจุดยืนก็คือเหมือนเดิมร่วมอยู่ในแปดพรรคร่วมรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลนะนะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือก้าวไกล จะเป็นแก่นำไม่ใช่ปัญหาหรอก
แต่ยังเห็นเป็นเหมือนน้อง นี่ที่ออกมาพูดเนี่ยพี่บอกพี่แนะนำพี่ปรารถนาดี
แต่หากพักเพื่อไทยจะดึงสองลุงมาร่วมรัฐบาลนะครับ
ว่ายังไงครับว่ายังไงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
ไม่ขัดข้องทำไมอะ ก็คือ เขามาที่หลัง
คนทำรัฐประหารแต่ถ้าคนนี้เนี่ยไม่เอา
ประยุทธ์ขออภัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่เอา
นะเพราะพลเอกประยุทธ์ทำรัฐประหารไงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดไง
แต่ขณะนี้เราเข้าใจไหมล่ะลูกหลานน้องนักข่าว
ว่ารวมไทยสร้างชาติเขาไม่มีลุงแล้วไง ลุงเขาออกไปแล้วไง อืม
หากพรรคเพื่อไทยมันจะรวมไทยสร้างชาติมาทำงานด้วยนะมันรวมได้
ไม่ได้ผิดคำพูดนี่ไม่ได้ผิดคำพูดนี่ว่ามีลุงไม่มีเรา
ส่วนการโหวตนายกรัฐมนตรีก็ต้องฟังป๊าเขา
ป๊าบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาจะเสนอคุณเศรษฐาใช่ไหม
แล้วได้ข่าวว่าก้าวไกลอาจจะไม่โหวตใช่ไหม
ป๊าเสรีถามทำไมล่ะ ทำไมแล้วก็ทีก้าวไกลคิดใหม่ทำใหม่
ตอบแทนบุญคุณเพื่อไทยเขาบ้างไม่ได้หรือไงลองฟังป๊าเสรีฮะ
ครั้งที่แล้วเพื่อไทย
เขาจัดเอ้ยก้าวไกลจัดเนี่ย เพื่อไทยเขาลงให้ไหม ลงไหม
ครั้งที่แล้วก้าวไกลเป็นคนจัดเพื่อไทยเขาก็ลงให้
แล้วครั้งนี้ เพื่อไทยจัด คุณจะตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้เหรอ นะ
ถึงแม้จะมาเป็นฝ่ายค้านก็ร้อยห้าสิบเสียงอะไรก็แล้วแต่ก็ลงให้เขาก็หมดเรื่อง
คืออัน นี้มัน ประมาณอย่างนี้ดอมน้ำ แข็ง มันมีแกงปลาไหล มันมีแกง ปลาไหลไทย เขาจัดก็เอาผมก็ อยู่ด้วยไม่ได้ถ้าไปอยู่ตรงนั้น ค่ะ เออ ครับอ่า
แต่ดอมเนี่ยไม่กินตัวปลาไหล พี่ก็ถามว่าดอมราดน้ำแกงกับข้าวพอกินได้ไหมล่ะ
ก็ดอมไม่กินปลาไหล แล้วราดน้ำแกงแต่น้ำแกงปลาไหลไม่ต้องตักกินได้ไหม
แม่ลำบากใจ ก็พอกินได้นิดหน่อยพอกินได้นิดหน่อย ยังพีคไม่หมด
โหสุดจริงไม่นึกไม่นึกไม่ฝันว่าเมื่อวานนี้มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้พูดถึงนักข่าวก็ถามถึงกิจกรรมของกลุ่มเยาวชนทะลุวัง
ที่ล่าสุดไปสาดเลือดหมูไปเผาหุ่นหน้าพักเพื่อไทย
ท่านบอกว่าการบุกลุกเข้าไปในพักแบบนั้นเพียงหนึ่งตารางนิ้ว
อันนี้ถ้าพูดตามกฎหมายตำรวจเก่าตำรวจเก่านะผิดกฎหมาย
แล้วไปบุกนะครับแม่ไปจุดไฟเผาพักเขาอีกเนี่ย
แล้วเดินสะบัดก้นออกไปนี่ท่านพูดผมไม่ได้พูดนะ
โดยเฉพาะ ให้ท่านพูดเองดีกว่าถ้าให้ผมเป็นคนตัดสินใจ
ไม่ว่าผมจะอยู่ก้าวไกลผมอยู่เพื่อไทย

เด็กหญิงหยกอะที่เรียกเรียกนะนะ
ที่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ปีนกำแพงไปใส่
ไม่ใส่เสื้อผ้าชุดนักลงนักเรียนอะไรอย่างเนี้ย

แม่เขาเนี่ยเข้าใจปัญหา
แม่เขาสอนก็ไม่เชื่อฟังแม่เลย

โอ้โหคือที่เบิร์ตบอกเบิร์ตตกใจ

เบิร์ตตกใจคือคือท่านเป็นอดีต ผู้บังคับบัญชาสูงสุด

พูดตรงในฐานะนักข่าวผมตกใจแต่มันอาจจะเป็นความรู้สึกของท่าน
แต่ว่าอะไรที่มันผิดกฎหมายมันก็ว่าไปตามกฎหมาย
คือคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยคือเราก็ไม่นึกว่า
เป็นอดีตพบตรจะพูดถึงเรื่องการทำผิดกฎหมายได้ขนาดนั้น

เมื่อกี้บอกให้นึกถึงบุญคุณใช่ไหม
อยากให้ก้าวไกลนึกถึงบุญคุณของเพื่อไทยครั้ง

ทีนี้ฝั่งสอสอของก้าวไกลโคศก
อย่างคุณรังสิมันต์โรมฟาดฟาดกลับค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนพร้อมไหมฮะ ผู้มีบุญคุณจริงๆแล้วคือใคร ลอง ฟังดูค่ะ อืมได้เลยครับ
พูดกันเรื่องบุญคุณเนี่ยพวกผมมายืนอยู่ตรงนี้
ประชาชน สิบสี่ ล้านคนน่าจะมีบุญคุณมากที่สุด
แต่ว่าการทำหน้าที่สสเนี่ย
มันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของเรามีบุญคุณติดค้างกับพรรคการเมืองไหน

ไอ้ที่เรายอมยอมกันทั้งหลายเนี่ยไม่บุญคุณมหาศาลเหรอฮะ
คือโอ้ยพวกผมนี่ยอมเยอะมากนะ
ยอมแล้วยอมต่อ แล้วก็จะยอมต่อไป

คือพวกผมยอมมาถ้าเกิดนับกันเป็นบุญคุณอีก
มูลค่าบุญคุณของพวกผมนี่มหาศาลมากเลยนะ ดังนั้นมันไม
ใช่เรื่องของบุญคุณมันเป็นเรื่องของการทำหน้าที่ เรียน พี่น้อง สื่อมวลชน นี่ไง เห็นไหม ฉะฉานแบบชัดเจนที่คุณรังสิมันต์โรมฟาดกลับมาแบบนี้

ที่ป๊าเสรีพูดถึงย้ำนะว่า
ผู้มีบุญคุณของก้าวไกลก็คือประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลมา

มุมมองของคุณรังสิมันโรมย้ำว่า
การทำงานการเมืองมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ

ถ้าเกิดก้าวไกลเป็นหนี้บุญคุณเป็นหนี้เพียงประชาชน
เพราะที่ผ่านมาก้าวไกลเป็นคนที่ยอมให้พักอื่นมาโดยตลอด
อยากให้เข้าใจตรงจุดนี้นี่แหละค่ะ
คือสิ่งที่คุณรังสิมันโรมให้สัมภาษณ์เมื่อวานค่ะ
คอมเมนต์กันมาหน่อยคุณผู้ชมฮะอยากเห็นการเมืองแบบไหน
การเมืองที่ตอบแทนบุญคุณกับพักพวก
ตอบแทนบุญคุณกับประชาชนที่ให้ความไว้วางใจเรามา

หนุ่มเมืองจันทร์โพสต์เตือนสติพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับ

หลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็แสดงความเห็นว่า
พรรคก้าวไกลควรยกมือโหวตให้พรรคเพื่อไทย

บอกว่าในจำนวนคนที่ไม่ควรจะพูดคำว่าบุญคุณเลย

อุ้ยหัวหน้าหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย

พรรคก้าวไกลที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
เป็นคนชวนเข้ามาร่วมรัฐบาล

ทั้งทั้งที่เสรีรวมไทยได้แค่หนึ่งเสียง

วันนั้นเขาไม่เคยเอ่ยคำว่าบุญคุณเลย

เพราะพักเพื่อไทยยึดหลักการประชาธิปไตย
ที่เปิดทางให้พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลก่อน
แต่วันนั้นเพื่อไทยมีสถานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วย
มีการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีกันเรียบร้อย
เหมือนเป็นสัญญาต่างตอบแทน

แต่วันนี้พักเพื่อไทยเป็นแก่นำตั้งรัฐบาล
โดยผลักก้าวโดยผลักพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
คุณเป็นนายกแต่พรรคก้าวไกลไม่ได้อะไรเลย
ดังนั้นหากก้าวไกลจะยกมือให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
เขาเรียกว่าน้ำใจที่จะช่วยปิดสวิตช์สว.

จากรูปเพิ่งสังเกตว่าคุณเสรีพิสุทธิ์
ไม่มีผมงอกเลย เสียดาย อุ้ย

พอโพสต์นี้ถูกโพสต์ไปคนก็แชร์กันเยอะ
แล้วมาคอมเมนต์สนับสนุนเนื้อหาในโพสต์นี้ของคุณหนุ่มเมืองจันทร์ครับ
แล้วก็ผิดหวังกับจุดยืนของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์